นี่แหละครับเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่สงขลานะครับซุ่มยิงยายวัยหกสิบเก้าปี
โดนลูกซองพลุนสิบสามรูนะฮะทั่วร่างเลือดอาบเสียชีวิตนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจก็ต้องคลี่คลายคดีให้ได้
พุ่งเป้าไปปมประเด็นความขัดแย้งเรื่องที่ดินของคุณยายกับคู่กรณี
หรือเป็นเรื่องของการทำคุณสัยมนต์ดำใส่กันด้วยหรือเปล่า
นะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็วันนี้ได้ไปสืบค้น
แล้วก็ไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนในชุมชนเนี่ยแหละนะครับเราแจ้งความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ
เลี่ยงเหตุการณ์กันก่อนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่ยายคนนี้ถูกยิงเสียชีวิต
เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านหนองปลิงตำบลรัตภูมิอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลานะครับ
เกิดเหตุในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าและกู้ภัย
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านนะครับแล้วก็หลังห้องครัว
ผู้ถูกยิงคือนางจานจันทมุทรอายุหกสิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
แต่ลูกหลานและญาติพี่น้องได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
พิสูจน์ตัวผู้เสียชีวิตถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัด
กระสุนปืนเจาะเข้าที่หน้าอกหน้าท้องจำนวนเก้าแผล
กระสุนทะลุหลังและเอวอีกสี่แผล
แล้วก็พบหัวกระสุนปืนอยู่ในบริเวณขอบกางเกงในหนึ่งเม็ดนะครับ
นอกจากนี้นะครับในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจพบ
หมอนรองกระสุนปืนหนึ่งอันตกอยู่ที่ฝาบ้าน
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
จากการสอบปากคำลูกสาวของผู้ตายนะฮะ
ก็คือนางมาลิสาทองชูช่วยอายุห้าสิบปีนะครับ

คือได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่หลังบ้าน
ทีนี้แม่ก็เลยออกไปดูนะครับ

คล้ายเสียงปืนมันดังมากเลยหนึ่งครั้ง

นอนคว่ำหน้าเลือดทะลักเลยนะฮะ
คว่ำหน้าจมกองเลือดเลยครับ
นี่เป็นช่วงที่จังหวะลูกสาวไปเห็นนะฮะ
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลควรเนียงนะครับ

หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่

เบื้องต้นพบหลายประเด็นที่น่าสงสัย
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความขัดแย้งกับเครือญาติ
ประเด็นใหญ่คือ หนึ่ง ปัญหาขัดแย้งกับญาติ
ในเรื่องของแนวเขตที่ดิน
หลังจากบ้านของยายไปลุกล้ำที่ดินนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดินได้มารังวัดไว้แล้ว
แต่ทีนี้คุณยายยังไม่ได้ปรับเขตปรับอะไรเลยนะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับทางญาติเรื่องแรก
หลังจากมีความขัดแย้งกับทางญาติ
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์มนต์ดำ
ที่มีการทำมนต์ดำใส่กันไปมา

และ สาม เรื่องปัญหาเดิม
เป็นปัญหาที่เป็ดของคุณยายจานที่เสียชีวิต
หายไปนับร้อยตัวเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ก็เป็นปัญหากับญาติอีกคนหนึ่ง
ทีนี้ฮะแก้เป็นเรื่องไปนะครับ
เรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำเนี่ย
ที่มีกระแสข่าวว่ามีการทำมนต์ดำใส่กัน
ระหว่างยายกับคู่กรณีคนหนึ่งนี้นะฮะ
ทางด้านของลูกสาวและก็หลานสาวของคุณยาย

ส่วนนี้ที่เห็นทั้งทูบทั้งขวดน้ำอะไรเนี่ย
คือชาวบ้านเขาบอกว่าคุณยายชอบจุดทูบ

ปักไว้ตามหน้าบ้านสองข้างทางของบ้าน

ยายจะทำปากขมุบขมิบเหมือนกับท่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือสวดอะไรพึ่มพำอยู่ตลอดเวลา

แม้กระทั่งชีวิตประจำวันหรือว่าไปทิ้งขยะอะไรก็ตาม
ชาวบ้านก็จะเห็นว่าคุณยายก็จะสวดพึ่มพำอยู่คนเดียว
รวมถึงทูบเหล่านี้ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ลูกสาวของคุณยายผู้ตายก็บอกว่า
เรื่องมนต์ดำถูกทำจริงถูกทำใส่นะ
ครอบครัวของเธอถูกผู้กระทำทำใส่หลายครั้ง
ทำให้มีปัญหาในครอบครัวครอบครัวอยู่ไม่ได้ร้อนรน
ร้อน รุ่มร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
บางครั้งถึงขั้นมีคนจะผูกคอตายหรืออยู่ดีก็ชัก
แล้วก็อารมณ์เกรี้ยวกราดด่าคนในบ้านโดยไม่รู้ตัวนะครับ
ทำให้ต้องไปทำพิธีแก้คุณสัยบ่อยครั้ง
แต่ทีนี้ลูกสาวของคุณยายผู้ตายก็ปฏิเสธ
บอกว่าฝ่ายของเธอไม่ได้เป็นคนทำมนต์ดำใส่คนอื่น

เพราะส่วนตัวเชื่อว่าหากแก้แล้ว
มนต์ดำก็จะกลับคืนสู่คนที่ทำใส่เองนั่นแหละ
เปราะเรื่องของ มนต์ดำคุณสัยไปหนึ่งเปราะนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็มุ่งไปที่ประเด็นเรื่องของความขัดแย้งเรื่องที่ดินนะครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของญาติพี่น้องนะครับ
ที่เคยมีความขัดแย้งกับคุณยายผู้เสียชีวิต

ตรวจค้นในบ้านนะไปพบกระสุนปืนลูกซองจำนวนหนึ่ง
แต่ยังไม่พบอาวุธปืนลูกซอง

เป็นกระสุนปืนชนิดเดียวกันกับ
ที่ใช้ในการก่อเหตุหรือไม่
ส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจให้น้ำหนัก
ที่เรื่องความขัดแย้งเรื่องที่ดินแล้วล่ะครับ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินจะมารางวัดแล้ว
แต่คุณยายผู้เสียชีวิตยังไม่ปรับไม่เปลี่ยนนะฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับในการคลี่คลายคดีนี้

เนื่องจากในช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรอผลตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมทั้งหลักฐานทางวัตถุพยานมาประกอบ
เพื่อเชื่อมโยงทางคดีและนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าในคดีซุ่มยิงยายวัยหกสิบเก้าปี